คุณผู้ชมค่ะไปอัปเดตเรื่องราวพี่เต๋ากันบ้างดีกว่านะคะ
รุ่นใหญ่วัยสี่สิบแปดปีแต่บอกว่าตอนนี้ไม่ว่างนะจ๊ะ
งานเพียบมากคุณผู้ชมค่ะคิวทองสุดเลยจ้ะ
ทั้งละครทั้งหนังทั้งซีรีส์เยอะไปหมดค่ะ
ล่าสุดค่ะพี่เต๋าเนี่ยโดดมาเล่นหนังทวงคืนของหนุ่มแดนวรเวทค่ะ
แดนเนี่ยก็รับหน้าที่ทั้งผู้กำกับแล้วก็นักแสดงนำนั่นแหละ
พี่มารับบทหนึ่งให้ผมหน่อยชื่อบทนี้ว่าชื่อลุงพล
ไม่ใช่อย่างที่พวกคุณคิดนะคะ

บทเนี่ยเหมือนไม่มีอะไรนะไม่ต้องพูดสักคำ
แต่ว่าแย่งซีนทั้งเรื่องจะเป็นยังไงต้องไปดูในโรงค่ะ
ส่วนผลงานอื่นของพี่เต๋าค่ะบอกเลยเพียบนะคะ
หลังคลายล็อกก็มีละครติดต่อมาห้าเรื่องรวด
หนังอีกสองเรื่องไหนจะพิธีกรรายการอีกหนึ่งรายการ
เรียกว่าหนึ่งเดือนอยู่กองถ่ายเกือบครบทุกวันเลยค่ะ
พี่เต๋าน่ะเลยอยากบอกแฟนนะว่าให้ติดตามกันเยอะนะจ๊ะ

เพราะว่ามันจะได้ช่วยขับเคลื่อนธุรกิจหนังไทย
ให้มันกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งนะคะ

แล้วพี่จัดคิวยังไงนะคะเนี่ย ก็
เมียเป็นคนจัดก็ก็อย่างนี้ครับ
คือคือช่วงโควิดซีซั่นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอะไรเนี่ย
มันก็จะมีงานเข้ามาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเหมือนกัน
ก็เล่นทุกช่องอะ อันนี้เรื่องจริง
แล้วก็เนี่ยมีหนังแล้วก็เดี๋ยวมีหนังอีก
แล้วก็มีรายการทีวีอีกหนึ่งรายการ
คือจริงแล้วเนี่ยเวลาเวลาเราเลือกงานเนี่ยของของแต่ละแต่ละบทเนี่ย
มันมันมี character มันมีบทบาท
แต่ละอย่างเนี่ยมันแต่ละอย่างและแต่ละเรื่องแต่คาแรคเตอร์มันไม่เหมือนกัน
ต่อต่อไปก็จะมีหนังตอนนี้ก็มีหนังติดต่อมา
ซึ่งผมว่า character กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
มันเป็นสิ่งที่เฮ้ยทุกคนแม่ง ทุกคนนั่งดูแบบ ทีวีอะ
ดูซีรีส์เลยอยู่บ้านวันนี้แบบคุณออกมาดูหนังบ้าง
เออนะคะพูดถึงเรื่องหนังเนี่ยพี่เต๋าเขาจริงจังนะ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาเป็นคนนึงเลยนะ
ขับเคลื่อนหนังไทยแล้วก็พยายามร่วมงานนะ
ร่วมสร้างหนังไทยตลอดแบบนี้นะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้ค่ะพี่

จริงแล้วก็เป็นดาราเจ้าบทบาทด้วยนะคุณผู้ชมค่ะ